พอพูดถึงรักแท้ค่ะเรานึกถึงอีกคู่นึงค่ะ

ก็อย่างที่ทราบกันนะคะคุณแตงโมเนี่ยจากเราไปหลายเดือนแล้วนะคะ

ล่าสุดนะคะก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอข่าวไป
คุณเบิร์ตเขากลับมาเหมือนไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนบ้าง
ซึ่งหลายคนก็ดีใจใจชื้นขึ้นมาค่ะรวมไปถึงคุณโมอามีนาด้วยค่ะ
เราได้เจอคุณโมอามีนานะคะก็ถามถ่ายกันบอกว่าได้คุยกับเบิร์ตหรือเปล่า
โมบอกว่าจริงไม่ได้คุยเลยนะพี่
เพราะว่าส่วนหนึ่งหนูก็ยุ่งด้วยพี่เบิร์ตเขาก็ทำนู่นทำนี่ของเขาไป

เพราะว่าโมบอกว่าจริงถ้าพี่เขาดีขึ้นเราก็ดีใจ
คือไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวอะไรมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

ได้คุยกับพี่เบิร์ตบ้างไหมคะช่วงนี้?
เอาจริงโมก็ยังพูดอยู่ว่า
คือเราเราไม่ค่อยได้เข้าไปยุ่งเรื่องชีวิตส่วนตัวใคร
ถามว่าเป็นห่วงไหมเรามีความเป็นห่วงให้พี่เขาเสมอ
ถ้าถ้าเขาอยากจะ อะไรแบบนี้ซึ่งแบบต้องการเราก็คือแค่บอก
เขามีภูมิคุ้มกันในตัวเองค่อนข้างสูง
เราก็จะไม่ได้เข้าไปยุ่งไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ความเป็นพี่น้องนะคะก็เป็นพี่น้องกันตลอดไปค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องโมต้องขอเคลียร์ค่ะ
หยุดหนูรู้ว่าจะถามเรื่องอะไร คืออย่างนี้ค่ะ คือช่วงเนี้ยโมก็ถ่ายละครเยอะแล้วเครียด มันก็มีบาง

คนเข้าใจผิดว่าทะเลาะกับแฟน

เลยออกอาการแบบนั้นไปนะคะ
แต่ยืนยันว่ายังไม่เลิกค่ะเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
เขาไปแต่งงานกับอีกคนนึงแล้วเรารับไม่ได้มันก็มีปรี๊ดออกมาบ้าง

แล้วเรื่องที่เล่นเรื่องหนึ่งคือเรื่องทะเบียนสมรสน่ะ
เล่นกับใครชาคริสแพนเค้กแล้วแต่ละเรื่องมันแบบมันเหนื่อย
มันเครียดเนอะ ใช่นะคะต้องเข้าใจกันนะคะ ใช่ค่ะ